ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไป
มีนักเรียนชั้นมสี่ซ้อนท้ายไปด้วยก็เป็นคนข้างบ้านกัน
ระหว่างนั้นนะฮะมีอีกคนนึงซึ่งเป็นคู่อริกันขับรถตามประกบไปครับ
แล้วก็เอาปืนชักมายิงนักเรียนที่ซ้อนท้ายมาเสียชีวิต
ซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนนี้เลยนะครับ
ไม่รู้อีโน่อีเหน่เลย สองคนเขามีปัญหากันมาก่อน ใช่ครับเออ
แต่น้องนักเรียนที่ซ้อนท้ายมาถูกยิงไปเนี่ย
ถูกต้องครับก็เป็นน้องข้างบ้านที่ซ้อนท้ายกันไปคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในหมู่บ้านครับ
อยู่ที่บ้านสะพานเคียนตำบลโต๊ะหมิงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ตำรวจภูทรหนองตรุษเข้าไปตรวจสอบ
หลังจากที่รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็มีคนขับบาดเจ็บ
ก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมแพทย์
แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานรวมทั้งกู้ภัยนะครับ
ที่เกิดเหตุไปพบศพนายธีรวัตร บุรชนะนะฮะอายุ สิบหก ปี
นักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนเอกชนชื่อดังจังหวัดตรังครับ
สภาพศพเนี่ยนอนหงายแล้วก็ยังคงสวมหมวกกันน็อกอยู่นะครับ
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ไทยทอย
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินคาดดำ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสองตกอยู่หนึ่งปลอก

ส่วนคนเจ็บเนี่ยคือคนขับรถถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรังไปก่อนหน้าแล้ว
ทราบชื่อคือนายรัชพลกลับจิตอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ถูกยิงที่แขนซ้ายมีแผลชะกันสองแผล
คือคนขี่กับคนซ้อนเนี่ยเขาเป็นคนข้างบ้านกันก็ซ้อนท้ายกันไป
หลังเกิดเหตุตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบไปสอบปากคำคนที่บาดเจ็บ
และญาติญาติในระแวกนั้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายรัชพลคนเจ็บเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์
และมีนักเรียนซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยนั่งซ้อนท้ายออกจากบ้านไปออกจากบ้านแม่ไปนะครับ จุดนี้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักสองร้อยเมตร จากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบ
ทำให้รถเนี่ยล้มแล้วเด็กนักเรียนม สี่ ที่ซ้อนท้ายมาก็เสียชีวิตครับ แต่ว่านายรัชพลเนี่ยตั้งสติได้
วิ่งหนีวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนเพราะกลัวคนร้ายจะตามมายิงซ้ำ
ส่วนคนร้ายก็ขับรถแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจตอนนี้รู้ตัวมือปืนที่ยิงแล้วไม่ใช่ใครคุณผู้ชม
คือนายธีรยุทธ์สมสู่อายุห้าสิบปี
เป็นลูกจ้างที่ไปรับจ้างกรีดยางพาราในสวนยาง
อาศัยในขนำใกล้กับบ้านแม่ของนายรัชพลนี่เองนะครับ
ก็นำกำลังเข้าไปปิดล้อมแต่ว่าไม่พบตัวมือปืนรายนี้นะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายธีรยุทธ์ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้ากันกับรถของนายรัชพล
สุดท้ายโมโหเขาไปดึงสายไฟที่ต่อพ่วง
เอาไปใช้ในขนำของนายธิรยุทธ์ออก

เมื่อนายรัชพลขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านแม่
ก็ขี่รถตามประกบแล้วก็ไปยิงตั้งใจไปยิง
แต่ว่านักเรียนชั้นมสี่ไปรับเคราะห์แทน
ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่ไปด้วยครับ
ล่าสุดสารอนุมัติหมายจับมือปืนรายนี้แล้ว
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
พกพาไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ในการติดตามตัวมือปืนรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
มันเริ่มแค่การขับรถปาดกัน

แล้วคนที่สูญเสียเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร ด้วยเลยนะคะใช่ครับ